การนี้ช่วงเช้ามืดค่ะตำรวจสพปทุมรัฐที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายเมาเหล้าอารวาสแล้วก็ถือมีดอยู่ด้วย
และพยายามที่จะไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งเอามีดมาไล่ฟันตำรวจด้วยนะคะ
แล้วประเด็นคือผู้ชายคนนี้ก่อนหน้านี้ไปงานศพยาย
ขโมยเงินทำบุญที่งานศพยายไปซื้อเหล้าดื่มจนเมา
แล้วก็อารวาสคลุ้มคลั่งทำร้ายญาติผีน้องญาติญาติก็เลยให้มาอยู่ในบ้านหลังนี้
แล้วก็ยังคลุ้มคลั่งไม่หยุดเลยแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัว
พอตำรวจไปเอามีดออกมาจะไล่ฟันตำรวจด้วยนี่ค่ะ
ตำรวจสพปทุมรัฐเดินทางไปอะนะคะผู้ชายที่เมาคลุ้มคลั่งชื่อว่านายกนกพลยอดไทยอายุยี่สิบห้าปี
เมาด้วยคลุ้มคลั่งอารวาสด้วยคนนี้ค่ะ
แล้วตอนตำรวจไปถึงในมือเนี่ยของนายกระหนกพลคนนี้ถือมีดอยู่ด้วยนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านยายนะคะ
แม่ของนายกระหนกพลตามตำรวจมามาช่วยเกลี้ยกล่อมอะค่ะ
แต่นายกระหนกพลคือคลุ้มคลั่งวุ่นวายมากตำรวจเองก็ต้องแสดงตัวนะ
ระงับเหตุแล้วก็มาเจรจาแต่นายกระหนกพลเอาอีโต้อะค่ะ
ฟันไปที่แขนร้อยตำรวจโทอุทัย ร้อยตำรวจโทอุทัยก็เลยเอาปืนพกสั้นเก้ามม.
ยิงสวนออกไปสามนัดเพื่อป้องกันตัว กระสุนไปโดนหน้าท้องผู้ต้องหานัดหนึ่งนะคะ
แล้วร้อยตำรวจโทอุทัยก็ถอยออกมาแต่เสียหลักล้ม
นายกระหนกพลเลยตามมาเอามีดฟันหัวสองครั้งค่ะ จนบาดเจ็บหมดสติไปในจุดเกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวร้อยตำรวจโทอุทัยส่งโรงพยาบาลปทุมรัฐ
แต่อาการหนักส่งต่อโรงพยาบาลร้อยเอ็ดและสุดท้ายตำรวจคือเสียชีวิตเลยนะคะคุณผู้ชม
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลจากการไประงับเหตุผู้ชายเมาคลุ้มคลั่งถืออิโต้อาละวาด
ส่วนคนก่อเหตุที่ถูกยิงเข้าที่ท้องอะนะคะ ญาติก็พาไปส่งโรงพยาบาลปทุมรัฐ
ตำรวจสพปทุมรัฐก็ตามไปอายัดตัวเพื่อดำเนินคดีแต่ก็รักษาตัวเขาก่อนให้หายก่อนแล้วดำเนินคดีต่อ
สำหรับศพของร้อยตำรวจโทอุทัยเนี่ยค่ะญาติจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ในพื้นที่วัดสะปทุมตำบลบัวแดงอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ตำรวจนายนี้นะคะที่ท่านเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ก็คือที่บ้านม่วงหมู่เจ็ด ที่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้ สองชั้นนะคะ
ครึ่งปูนครึ่งไม้แบบเนี้ยค่ะ จากการสอบถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าเมื่อวานเนี้ย
นายกระหนกพลผู้ก่อเหตุเนี่ยนะไปงานศพของยายที่อยู่ต่างหมู่บ้าน
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปกิโลหนึ่งตอนอยู่ในงานศพ
นายกระหนกพลไปขโมยเงินค่ะหยิบเงินที่ชาวบ้านก็ไปร่วมทำบุญงานศพให้กับยายอะ
คือหยิบเงินจากหน้าโรงศพเลยนะคะ เอาเงินไปซื้อเหล้า
สักพักหนึ่งเมาเดินเข้าไปในห้องของแม่ตัวเองจะทำร้ายแม่
แต่ยังเคราะห์ดีที่แม่อยู่ในห้องน้ำ นายกนกพลออกมากระโดดเตะญาติที่อยู่ในงานศพจนล้ม
คนที่อยู่ในงานคนอื่นนะคะมาช่วยห้ามช่วยจับ
ตกดึกนายกระหนกพลทำร้ายชาวบ้านที่มาร่วมงานอีก
ชาวบ้านเลยแจ้งตำรวจสพปทุมรัฐน้องสาวนายกนกพลก็เลยพานายกนกพลไปไว้ที่บ้านที่เกิดเหตุก็คือบ้านยาย
แล้วตำรวจไปถึงแล้วก็เกิดเรื่องอย่างที่บอกนะคะตำรวจพยายามจะระงับเหตุ
แต่สุดท้ายนายกระหนกพลโอ้โหฟันหัวตำรวจจนเสียชีวิต
ทีนี้ค่ะคือตำรวจไปถึงเนี่ยเขาก็เกลี้ยกล่อมพยายามจะเจรจาก่อนนะ
เคาะประตูก่อนอะไรก่อนบอกว่าออกมาเถอะนะแต่นายกระหนกพลโอ้โหถืออีโต้ออกมาเลยอะนะคะ
แล้วก็เกิดเหตุอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังอะค่ะคือนายกระหนกพลเนี่ย
พอเอามีดที่เป็นอีโต้เนี่ยฟันศีรษะตำรวจแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เดินถือมีดอันนั้นแหละออกไปหน้าปากซอยไปล้มลงที่หน้าโรงสีข้าว
ห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตรอันนี้คือภาพเหตุการณ์เราทำเป็นกราฟิกให้ดู
คือตำรวจยิงป้องกันตัวไปที่ท้องของนายกระหนกพล ยิงไปสามนัดแต่เข้าท้องนายกระหนกพลนัดเดียว
เนี่ยค่ะแล้วก็เอามีดอิโต้นี้ฟันหัวตำรวจแล้ววิ่งหนีไปแบบนี้
ไปล้มนะคะที่หน้าโรงสีข้าว
แล้วก็เอามาขังอยู่ที่นี่มาฝากขัง ไว้ที่นี่ก็แจ้งตำรวจไว้

โมงครึ่ง เข้ามาเข้ามาเข้ามาก็มาเรียกมันให้ให้เปิดประตู มันเปิดประตูมันก็ถือมีดออกมาก็ ปั๊มกับตำรวจปั๊มไปปั๊มมามันก็ล้มก็มีดฟันเลย
ทีมข่าวของเราไปที่งานศพนะคะ ที่นายกนกพลไปอาละวาดนะคะงานศพคุณยายที่บอกไปอะค่ะ ครับ
กระจกหน้าต่างห้องแม่นี่แตกเป็นรูเลยนะคะ ผนังห้องที่ติดกับประตูก็มีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ เขียนว่าอย่าเหยียบย่ำความฝันใคร
ก็ไม่รู้ว่านายกนกพล เขียนไว้ทำไมแบบนี้ลงชื่อตัวเองเอาไว้ด้วยเห็นไหมคะ
ชาวบ้านที่อยู่ที่งานศพอะค่ะที่นายกระหนกพลอารวาสตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็เห็นว่านายกนกพลชอบหาเรื่องชอบทำร้ายชาวบ้านทำร้ายแม่ของตัวเองเป็นประจำเลยค่ะ
ชาวบ้านเขากลัวมากแต่ก็ไม่คาดคิดว่านายกระหนกพลจะกล้าลงมือฆ่าตำรวจแบบนี้
แต่ตอนนี้ทุกคนก็สบายใจนะคะที่นายกระหนกพลโดนจับเรียบร้อย
พอเขาเมาแล้วเขาก็จะอารวาสแล้วก็ขอตังค์แม่ พอแม่ไม่ให้รู้สึกว่าเขาจะตีนั่นแหละ
แล้วเขาก็เอะโวยวายตีข้าวตีของเงี้ยอันนี้ก็เคยบอกเขาว่าเอาลูกไปบำบัดได้แล้วนะก็เคยบอกนะ
แล้วตำรวจจับไปแม่เขาไปขอร้องตำรวจแล้วก็ไปประกันตัวออกมาทุกครั้งเลย
ขอเอาลูกออกมาบ้านแล้วจะว่าจะเอาไปรักษาก็ยังไม่ไปรักษาสักทีก็
ขออย่าให้ตำรวจปล่อยออกมาแค่นั้นแหละกลัวอีกกลัวอีก
คุณผู้ชมคะที่วัดสรรปทุมญาติได้นำร่างของร้อยตำรวจโทอุทัยมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพระฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมา

ก็มีผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่า
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นห่วงครอบครัวของผู้ใต้บังคับบัญชา
ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ก็ให้ดูแลเรื่องของการจัดงานศพ

ทางด้านของนางอุไรหอมดี
น้องสาวของร้อยตำรวจโทอุทัยที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าภูมิใจที่พี่ชาย
ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีที่สุด
เป็นการเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากสูญเสียพี่ชายไป

ถูกส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะก่อนจะเสียชีวิต
น้องสาวบอกว่าก็ตามไปที่โรงพยาบาล

กับนายกระหนกพลผู้ก่อเหตุเลยอะค่ะ
หมอก็ปั๊มหัวใจพี่ชายเธอ
แต่สุดท้ายพี่ชายเธอไม่ได้ฟื้นกลับคืนมา
และนายกระหนกพลผู้ก่อเหตุ
นอนอยู่เตียงข้างค่ะคุณผู้ชม

น้องสาวของร้อยตำรวจโทอุทัยบอกว่า

อยู่เตียงข้างหันมามอง

หัวเราะเหมือนสะใจ
ที่ทำให้พี่ชายเธอเสียชีวิต
บอกว่าภาพนี้ที่เธอเห็นที่โรงพยาบาลเนี่ย

เสียใจมากจริงที่นายกระหนกพลไม่สำนึกด้วยซ้ำ
ในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
เห็นตำรวจที่เขาปฏิบัติหน้าที่มาช่วยควบคุมตัวเนี่ย
ตำรวจเขาก็พูดดีเจรจาก่อนด้วยซ้ำ

น้องสาวของร้อยตำรวจโทอุทัยบอกว่า
อยากให้นายกระหนกพลมากราบขอขมาศพ

เพราะหลังจากนี้ก็ต้องให้กฎหมาย
ดำเนินการกับนายกนกพลให้ถึงที่สุดค่ะ
เขาเมาจริงค่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าชั่ววูบชั่วอะไรเพราะตอนที่ไป ไปโรงพยาบาล เขาคุณหมอกำลังปั๊มหัวใจพี่ชายแต่คน คนที่ทำร้ายนะก็ไปเหมือนกัน ค่ะแค่แค่ใช้ม่านปิด
พอเขาเห็นพี่ชายนะถอดถอดเครื่องช่วยหายใจออก

ร้องไห้มันบอกไม่ถูก

น้องสาวของผู้เสียชีวิตคือ

คือด้วยความที่ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไงดีกับสิ่งที่เห็นในโรงพยาบาล
นายธนพงศ์จ่าพาอายุยี่สิบห้าปีค่ะ

บอกว่าภูมิใจที่เกิดมาเป็นลูกพ่อ
ในอนาคตถ้ามีโอกาสก็อยากเป็นตำรวจเหมือนพ่อค่ะ

เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานายกระหนกพล
ข้อหาเสพสุราหรือของมึนเมาเป็นเหตุให้มีการประพฤติตนวุ่นวาย กระทำข่มเหงคุกคามผู้อื่น
เรื่องของการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
ต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานนะคะ

ตอนนี้นายกระหนกพลก็บาดเจ็บอยู่โดนยิงเข้าท้อง
แต่เราต้องสูญเสียชีวิตของตำรวจไปหนึ่งนายนะฮะ

ทวดของผู้ก่อเหตุนะฮะ

บอกว่าปกติก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้าน
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยเหรนเนี่ยไปอารวาสในงานศพ

หลังจากเข้ามาที่บ้าน

ทวดเลยไปที่ร้านค้านะฮะ
พอกลับมาถึงพบว่าเอ้ามีตำรวจมา
แล้วหลานชายเนี่ยฟันตำรวจไปแล้ว
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่รู้เหมือนกันว่าเหรนเนี่ย
แต่เวลาที่ไปเสพยาเสพติดขึ้นมาเนี่ย

ขนาดแม่แท้ตัวเองเนี่ยยังโดนมาแล้ว